ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดไม่ใช่จังหวะดีที่จะเริ่มความรัก
เพราะจะเป็นรักเขาข้างเดียวหรือรักซ้อนซ่อนรักได้
คนมีครอบครัวจะสุขสมในรักจนก่อกำเนิดทายาท
สุขภาพจะปวดหัวตัวร้อนร้อนในเป็นไข้ไอจามบ่อยเพราะอากาศแปรปรวน
การเงินมีโอกาสสูงจะต้องจ่ายมากจ่ายต่อเนื่อง
โชคลาภมีเข้ามาบ้างเล็กน้อย รายได้เข้ามาต้องแลกกับหยาดเหงื่อแรงงานอันหนักของท่านเอง
การงานมีเกณฑ์ให้คุณที่ว่างงานอยู่จะได้งานใหม่ที่มั่นคง
แต่รายได้น้อยกว่าที่หวังไว้ผู้ใหญ่จะมอบงานยากให้ทำ
อย่าขัดแย้งขัดใจเจ้านายจะส่งผลร้ายมาให้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์